มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดค่ะคุณผู้ชม

แต่เราก็หากันจนเจอหรือเปล่า

ไม่ใช่ค่ะ รถสองคันเหมือนกันเดะทั้งรุ่นทั้งสี
และที่สำคัญป้ายทะเบียนมาโคจรเจอกันในปั๊มน้ำมัน
ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอย่างไร

มันต้องคันไหนปลอมสักคันหรือเปล่า
พรมลิขิตบันดาลชักพาหรือเปล่านะคะ
สีเดียวกันรุ่นเดียวกันและเลขทะเบียนตรงกัน
ทั้งสองคันนะคะโคจรมาพบกันภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ซึ่งตามภาพก็จะเห็นนี่แหละค่ะว่าคนขับทั้งสองคันก็ลงมาดูรถด้วยความ
เอ๊ะ งงรถรถใครเป็นรถจริงทำไมเหมือนกันเลย
นะคะก็มีคนไปเห็นมาแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้
ก่อนนำมาแชร์ในโลกออนไลน์นะคะแล้วก็ถูกแชร์ต่อในแฟนเพจชื่อดังหลายแห่งค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความตั้งข้อสงสัยของใครจริงของใครปลอมกันแน่
ภาพนี้เผยแพร่ออกไปปรากฏว่าคนในสังคมออนไลน์นะคะ
ต่างแสดงความคิดเห็นกันไปต่างนานาค่ะ
ส่วนใหญ่ก็งุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ใช้เฟซบุ๊คบางรายก็มองว่านี่ต้องมีการสวมทะเบียนกันแน่นอน
ส่วนบางส่วนก็เอ๊ะหรือว่ามันเป็นทะเบียนแท้ทั้งคู่นะ
แต่ว่าแต่ละเป็นหมวดอักษรที่แตกต่างกัน
เพราะว่าถ้าสังเกตดูรถกระบะคันขวามือนะคะ

คันหน้าเนี่ยคือหนึ่งกไก่พศ
แต่คันหลังเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งกไก่กไก่ สี่สี่สามเจ็ด ก็เป็นได้

แต่ว่านี่ก็มีความแบบเลขเลือนๆหรือเปล่า
ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกค่ะตรวจสอบเรื่องนี้
ยืนยันว่ารถทะเบียนแฝดเกิดจากกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ ปลอมแปลงเอกสารราชการค่ะ
โดยนายสนิทพรมวงอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ก็บอกว่าขณะนี้ได้ประสานไปยังเจ้าของรถที่ปรากฏข้อมูล
ระบบทะเบียนของกรมการขนส่งทางบก
ให้นำรถเข้ามาตรวจสอบยืนยันความถูกต้องแล้ว
และสำหรับรถอีกคันที่ไม่ปรากฏข้อมูลในระบบ
กรมการขนส่งทางบกขอให้ผู้ครอบครองรถคันนี้เข้ามายืนยันที่มาของรถ
พร้อมแนะนำให้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายนะคะ
นอกจากนี้ค่ะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ยังบอกเพิ่มเติมด้วย
ว่าปัญหารถฝาแฝดทะเบียนซ้ำซ้อนเนี่ย
เกิดจากกลุ่มมิจฉาชีพได้นำรถที่โจรกรรมมาหลอกขาย
โดยทำการปลอมแปลงใบคู่มือจดทะเบียนรถ
ปลอมแปลงเอกสารทางราชการค่ะ
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยผู้ซื้อควรดำเนินการโอนทะเบียนรถด้วยตัวเอง
แล้วก็ควรตรวจสอบหลักฐานเกี่ยวกับตัวรถโดยละเอียด
ทางนี้นะคะกรมการขนส่งทางบกก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่
ให้เข้มงวดกวดขันการตรวจสภาพรถ

เพื่อป้องกันไม่ให้รถผิดกฎหมาย
ดำเนินการทางทะเบียนได้โดยเด็ดขาดนะคะ

เอ๊ะ อ้าว งงนะ ต้องตกใจนะ ทำไมรถเหมือนกัน

แค่แบบเลขตัวอะไรเหมือนเรา

เหมือนทั้งรุ่นทั้งสีและทะเบียนเราก็เดียวกันเหรอ

ตรงป้ายวงกลมที่เลขส่งเลข

ใช่นะคะ ตรวจสอบต่อเรื่องนี้นะคะ